ข่าวนี้ก็เตือนภัยเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
น่าจะได้ยินโครงการนี้กันอยู่บ่อย

ผู้หญิงคนนี้ทำถูกเมาไม่ขับเขากลับแท็กซี่
แต่เมาขนาดนี้ไม่ไหว

ถึงแล้วนะถึงแล้วนะ

แป๊บหนึ่งดีไหม

น่ากลัวขนาดไหนยังจะหลับสบายอีก

เมาไม่ขับเขากลับแท็กซี่เขาก็ทำถูกแล้ว

คุณพี่แท็กซี่บอกว่าขับมาถึงหน้าบ้านแล้วนะ
ปลุกผู้โดยสารปลุกยังไงก็ไม่ตื่นนะคะ

จะถูกตำหนิแต่ผมก็อยากบันทึก

หากว่าคนขับคิดไม่ดี
เขามีเวลาครับขอโทษทุกคนด้วยนะครับ

คุณพี่คนขับรถแท็กซี่คันนี้กันเยอะเลย

จิตใจดีมากที่แบบว่าไม่ได้คิดร้ายกับ

สตางค์ที่ดีขับรถมาส่งพยายามจะปลุกน้องเขาอย่างสุดความสามารถแล้ว
นะคะ ดูเอาไว้แล้วกันสาว อืม
เมาก็ไม่ขับก็จริงแต่คุณก็ควรจะมีสติไม่เมาไม้จนเกินไปด้วย
แต่ผมว่าคลิปนี้ดีทั้งคู่ดีตรงที่พี่แท็กซี่ก็กันตัวเอง
แล้วก็ให้น้องผู้หญิงได้สบายใจด้วยว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวน้องเขา
ผมว่าคลิปนี้วินวินนะครับ